ของคนที่อารมณ์ดีผิดที่ผิดทางคุณผู้ ชมคะอยู่ในช่วงเวลาของการเคอร์ฟิวแต่ว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายชมวิวอืม
แล้วก็มีการร้องเพลงด้วยนะคะ ไปดูคลิปคลิปนี้ค่ะเขาไลฟ์สดเอาไว้ด้วยค่ะ ครับ
เหมือนผีหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
และคำหวานและที่ลิ้นรสใจ ผีตาหลอกหรือเปล่า
ผีตลอกครับ พัทยาตอนนี้ ทุกซอกทุกซอยมีแต่ผี

จะดูคลิปให้จบหน่อยไม่ได้อยากจะดูตอนจบ นี่ค่ะ
คืออารมณ์ดีค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เวลาแล้วก็ไม่ใช่ที่ทางที่จะต้องทำ
เพราะเรากำลังอยู่ในมาตรการควบคุมโควิดกันอยู่นะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ซ้อนท้ายแฟน
คาดว่าแฟนนี่แหละก็คงจะเป็นคนถือโทรศัพท์ไลฟ์สด ครับ
นะคะผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ชื่อว่าโจ โจชื่อว่าโจนะคะ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงสาวนะคะมีการบรรยายบรรยากาศอันเงียบเหงา
ในช่วงเคอร์ฟิลล์ร้องเพลงอย่างมีความสุข
อย่างที่เราเราท่านเห็นนั่นแหละแต่มันไม่จบแค่นั้น
เพราะว่าไปเจอด่านตรวจคุณผู้ชมค่ะ
พอเจอด่านตรวจปุ๊บนะคะตามรายงานบอกว่า
ก็รีบเอาโทรศัพท์ลงเลยค่ะปิดการไลฟ์สดทันที
นี่ไงนี่ไง นี่นี่มาเจอตำรวจแล้ว
ไม่ใช่ผีนะอันนี้ตำรวจ นี่นะคะอ่า
เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงห้าทุ่มของเมื่อคืนนี้
แล้วนายภัยบูลบุตรวงอายุ สี่สิบสี่ ปีกับนางสาวจันทนาบุตรสุรินอายุ สี่สิบสี่ ปี
โอ้โหอายุมากแล้วทั้งคู่นะคะไม่ใช่เด็กวัยรุ่นแล้วนะคะ
สองคนนี้ซ้อนขับกันมาที่จุดตรวจมือถือโทรศัพท์มาเลยค่ะ
ลักษณะคือรู้เลยว่ากำลังอัดคลิปวิดีโอเพราะถือมาในแนวตั้งนะคะ
ก็เห็นเจ้าหน้าที่พอเห็นปุ๊บพิรุษออกเลยค่ะรีบเอาโทรศัพท์ลงนะคะ
ตำรวจก็เรียกขอดูเอกสารออกนอกเคหสถาน
สองคนนี้ไม่มีนะคะก็เลยต้องถูกควบคุมตัวค่ะนี่ค่ะ
ตามรายงานผู้สื่อข่าวบอกว่าคอตกเลย
เจ้าหน้าที่บอกว่าออกมาหาของกินนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อนะคะ
เขากำหนดเอาไว้แล้วต้องอย่าลืมนะคะ
ทุ่มถึงตีสี่ออกจากบ้านไม่ได้นะคะต้องมีเหตุผลอันสมควรต้องมีหนังสือรับรองนะคะ
ก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาค่ะฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์นะคะ
พนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปค่ะ